คุณผู้ชมครับศึกการชิงเก้าอี้นายกได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
หลังจากที่กรกตมีการรับรองสอสอครบทั้งห้าร้อยคน
แล้ววันนี้สอสอทั้งหน้าเก่าแล้วหน้าใหม่ก็ทยอยไปรายงานตัวหน้าเก่าแล้วเก่าก็นี่แหละครับ
ป้อมพลเอกประวิทย์ก็ไปรายงานตัวด้วยเพราะว่าเป็นบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ
นักข่าวถามว่าท่านท่านจะเสนอชื่อตัวเองชิงตำแหน่งนายกหรือเปล่า
ท่านจะตอบว่าไม่รู้ไม่รู้หรือเปล่าติดตามจากรายงานครับ

หลังจากไปรับใบรับรองผลการเลือกตั้งจากกรกต.
ไม่เว้นแม้แต่ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชามรัฐ
หนึ่งเดียวคนนี้กับบัญชีรายชื่อของพัก
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เก็บเนื้อเก็บตัวมาตลอด
แต่วันนี้ต้องออกมาโชว์สื่อพร้อมกับสองลูกรักอย่างธรรมนัฐพรมเผาและไผ่ลิก

แม้จะบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ตามสไตล์วัยรุ่นยุคเบบี้บูม
ถึงกระแสข่าวของการถูกเสนอชื่อชิงนายกรัฐมนตรี
แต่ก็คงหาคนเชื่อได้น้อยมาก
เพราะอย่างไรเสียพักเสียงข้างน้อย
ก็ต้องส่งคนแข่งกับพักเสียงข้างมากเป็นแน่
เพราะยังเชื่อในขุมกำลังสวสองร้อยห้าสิบคน
ที่ยังคงสิโรราพร้อมซ้ายหันขวาหัน
แต่อย่าลืมว่าในสภาผู้แทนรัศดรมีห้าร้อยนะครับ
ดังนั้นพรรคไหนที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมาก
นะครับแล้วชนะในการโหวต
ที่จะเลือกบุคคลมาเป็นนายกก็คงจะเคารพกติกา
ผมผมว่าทุกพรรคมีโอกาสเสนอหมด
เราไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากนะครับ

ขณะที่ทางฝั่งก้าวกลายแม้จะยังไม่มารายงานตัวในวันแรก
แต่ก็ส่งตัวแทนไปรับใบรับรองมาแล้ว
พร้อมแสดงเจตจำนงว่าจะมารายงานตัวโดยพร้อมเพลียงกัน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
ซึ่งเป็นวันครบรอบ เก้าสิบเอ็ด ปี
ที่คณะราชได้ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง
จากระบอบสมบูรณายาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพัน

ได้มีพรบธรรมนูลการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว

ซึ่งถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกแห่งราชอาณาจักรสยาม
โดยประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพัน
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พักเก้าไกลจะไปรายงานตัว
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเกมแห่งอำนาจเริ่มขึ้นแล้ว
นับจากนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้นทั้งสองฝ่าย

เพราะนักการเมืองไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้าน
ทุกคนล้วนอยากได้ไม้กายสิทธิ์กันทั้งสิ้น
ใครมีเลขกลเท่าไหร่ก็งัดออกมาใช้กันอย่างเต็มที่
เพราะถ้าพลาดครั้งนี้ต้องรออีกทีสี่ปีข้างหน้า
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน